เข้าโค้งสุดท้ายชวนกันเข้าโค้งหน่อยนิดนึงก็แล้วกัน
วันเสาร์นี้เผื่อใครจะรวยเผื่อใครจะหมานะคะ

ยิ่งใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลเมื่อไหร่นะ
เมื่อวานนี้ค่ะนักร้องหนุ่มเสียงดี
ทำพิธีไหว้องค์พญานาคสีขาวเดี๋ยวที่ฉันจะให้ดูองค์พญานาคสีขาวนี้
พิเศษที่ตรงไหนนำมาประทับไว้ที่บ้านค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลซึ่งนอกจากทำพิธีไหว้แล้ว
ยังได้เอากล่องแหวนสีแดงมาไหว้ทำพิธีให้ท่านเนี่ยประสิทธิ์ให้
ถวายเป็นสมบัติของปู่นำมาสวมใส่เป็นสิริมงคลให้โชคค่ะ
เปิดงานเปิดเงินเพิ่มภูมิทรัพย์สมบัติเมืองบาดานค่ะ
ซึ่งตั้งแต่บูชามาก็ปังขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย
อันนี้ย้ำนะจ๊ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เป็นวันพระนะคะนอกจากไหว้ขอพรองค์ปู่แล้ว
ย้ำที่นี่ที่เดียวเออนะคะ
ซึ่งในครั้งนี้หนุ่มก๊อตบอกผ่านน้องรถเบนท์ผู้สื่อข่าวของเรามาว่า
ผมไหว้ขอพรปู่ให้ท่านเนี่ยเปิดบารมีให้เลขนะ
ได้เข้ามาได้เข้าเป้าว่าแต่เป็นเลขไหนค่ะไปชมคลิปเลย
เป็นยังไงคุณแจ๊กกะรีนโอ้โห หนึ่งสองเก้า ค่ะ
ตาไวมากนะคะแต่เมื่อสักครู่ก็ดูผ่านนึกว่าหนึ่งสองแปด
ความเชื่อว่ากันไป อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมค่ะ
ลี่เลยเลขที่หนุ่มก๊อตจิรพัฒน์นะเขาได้จุดก็คือหนึ่งสองเก้าคุณผู้ชม
ขอให้ทุกคนนะดูรายการก็รวยๆก็แล้วกันนะคะอุ้ยเขาของขลังอยู่นะ
เอาวงเอาแหวนมาไหว้กันแบบนี้ก็หมานกันไปหนึ่งสอง
ดูสิว่าวันเสาร์นี้จะเป็นยังไงเข้าเป้าหรือเปล่า
วันเสาร์สี่โมงเย็นทุกคนก็เฮค่ะจริงเฮตั้งแต่วันนี้เนาะ
เพราะว่ามันสิ้นดงสิ้นเดือนกันพอดี